การเจอกันของฝรั่งเศสกับประตูเกตนะครับ
ติดตามได้จากทัศนะของพี่บีบาบากงนะครับ
คอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จากการพูดคุยกับคุณวรรณฑรสมกิจรุ่งโรจน์ครับ

คือเป็นฟุตบอลที่มีความแตกต่างกันนะ
อย่างโปรตุเกสเนี่ยคือศิลปินลูกหนัง นะฮะ
คือมาแบบเรื่อยๆเรียงๆแล้วแต่อารมณ์
แล้วก็รอดสันดอนมาได้แบบ

เป็นแบบศิลปินลูกหนังผสมกับความมีประสิทธิภาพของเกม
ก็คือเขาจะครบเครื่องมากกว่าโปรตูเกต

มีทั้งหลุยส์นานี่นะครับ
แล้วก็อีกตัวเรนาโต ซานเชสนะครับ

ถือว่าเป็นอีกสองคนที่มาเติมเต็ม
แล้วก็ช่วยเกมรุกของโรนัลโด
แต่ว่าเราต้องดูนะว่าว่าโปรตุเกสนั้นปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่น

แรกๆนี่คือประเภท ลุกบุกแหลกอย่างเดียว
ได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าอะไรทำนองเนี้ย
แต่ว่าตอนนี้เขาเริ่มเล่นรู้แล้วว่าเฮ้ยต้องเล่นแบบเน้นผล
ก็คือใช้การตั้งรับ แล้วก็รอสวนกลับคมๆ
ฝรั่งเศสมีจุดเด่นตรงที่แผงมิดฟิลด์ดีมาก
เพราะพอป๊อกบาร์ตอนนี้เริ่มเล่นอย่างเข้าฝักแล้ว
แรกๆอาจจะยังฝืดๆหน่อยแต่ตอนนี้เล่นเข้าฝัก
แล้วมาประกอบกับนักเตะที่กำลังฟอร์มฮอต
กำลังคมเลยอะก็คืออองตวนกริสมัน
ซึ่ง เล่นในด้านกราบเนี่ยตอบโจทย์มาก
นี่ก็คือความหลากหลายที่มันอาจจะทำให้ฝรั่ง
ทำให้โปรตุเกสเนี่ยมันอาจจะต้าน
คือยุบมียุบเมื่อเจอบอลหลากหลายในลักษณะแบบนี้
คู่นี้พี่มองว่าถ้าจบใน เก้าสิบ นาที
ชัยชนะน่าจะเป็นของเจ้าภาพฝรั่งเศสมากกว่าเบ็ดเสร็จ
แต่ถ้ายืดเยื้อ ยาวไปมีการต่อเวลายิงจุดโทษ
ไม่แน่แล้วครับ อาจจะเป็นโปรตุเกส
ที่ ฉกฉวยจังหวะตรงนี้คว้าชัยชนะไปได้
เพราะว่ามีความชำนาญในการเล่นเกมที่ยังยืดเยื้อ มากกว่าฝรั่งเศส
เชียร์โปรตุเกสนิดนึงด้วยแอบเชียร์ด้วย
เพราะว่ามันจะได้มีเรื่องราวอะไรให้เราได้พูดถึงกันอีกมาก
เพราะว่าอย่าลืมว่าโปรตุเกสเป็นทีมชั้นนำระดับโลกเพียงทีมเดียว
ที่ยังไม่เคยได้แชมป์เมเจอร์อะไรเลย
เป็นเปรียบประดุจพวกราชันไร้มงกุฎ
เป็นทีมยอดนิยมแต่ไม่มีถ้วยหรือมีกล่อง อะไรใดๆให้เขาก็

และนี่ก็คือทัศนะของพี่บีบางปะกงนะคะที่มองว่าสุดท้ายน่าจะเป็นโปรตุเกส
ที่ต่อเวลาจนถึงจุดโทษ แล้วก็คว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ไปครอง
ซึ่งคุณผู้ชมค่ะยังสามารถส่งกันเข้ามาร่วมลุ้นได้นะ

ว่าใครที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลยูโร สองพัน
ตอนนี้เหลืออยู่สองชาติแล้วค่ะก็ส่งกันเข้ามาได้นะคะ
จนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ เก้า กรกฎาคมค่ะ
และหลังจากนั้นค่ะไปรษณียบัตรทั้งหมดจะถูกส่งมาที่นี่เลย
ห้องกว้างๆลานกว้างๆที่นี่นะคะ
จะเต็มไปด้วยไปรษณียบัตรการทายผลฟุตบอลยูโร

ก่อนที่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมค่ะ
เอกอัครราชทูตของทีมที่คว้าแชมป์

ที่จะได้รับรางวัลกว่า สี่สิบ ล้านบาทไปครองค่ะ